ทุกสิ่งแซ่บจริงทุกเรื่องบันเทิงค่ะ
ข่าวแรกนะคะต้องส่งกำลังใจให้ด่วนเลยค่ะ

หลังจากที่ลงพื้นที่นะคะช่วยน้ำท่วมโอ้โหหลายเดือน
เคียงบาเคียงไหล่นะคะพี่บินนะคะบรรลือฤทธิ์ค่ะ

และเมื่อวานนี้นะคะก็ได้เข้ารับการผ่าตัดก้อนเนื้อที่ใต้หัวไหล่ที่โรงพยาบาลพญาไทยหนึ่งค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะได้โทรศัพท์ไปสอบถามสดร้อนเลยค่ะ
วันนี้นะคะพี่ไทยน้ำเสียงสดใสขึ้นเลยค่ะ
พี่ไทยเล่าให้ฟังนะคะว่าก้อนไขมันนี้อยู่กับตัวเองมาห้าปีแล้ว
ตอนแรกก็ก้อนเล็กเข้ามะยมนะเรือนขวัญแต่ช่วงสามเดือนเนี่ยที่ตนเองโอ้โหเห็นภาพมาโอ้โหสยดสยองมากผ่าออกมา โอ้โห
เดือนที่ตัวเองลุยน้ำท่วมที่อุบลราชธานีต้องแบกกระสอบแบก
เครื่องถุงยางชีพนะคะ สองพัน สามพัน ชุด คุณผู้ชมคิดดู
จนเริ่มมีอาการปวดนะคะปวดจนลามจากคอไปถึงศีรษะนะคะก้อนเนื้อจากขนาดเท่าเม็ดมะยม
คุณผู้ชมมันกลายเท่ากับลูกมะกรูดแล้วมันปวดหนักมากอย่างที่เห็นในภาพนะคุณผู้ชม
พอเสร็จภารกิจน้ำท่วมจึงเลือกเคลียร์คิวนะคะเข้ารับการผ่าตัดค่ะ

ตอนนี้ก็พักฟื้นอยู่ห้องปกติแล้วนะคะ
สำหรับใครหลายคนที่สงสัยว่าไอ้ก้อนเนื้อเนี่ยเป็นก้อนมะเร็งหรือเปล่า
พี่ไทยฝากบอกมานะคะว่าจริงแล้วเนื้อร้ายดังกล่าวเนี่ยไม่เกี่ยวกันเลย
บอกมานะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะต้องรอผลตรวจชิ้นเนื้อราวหนึ่งสัปดาห์
ก็จะออกมาปฏิบัติภารกิจนะคะช่วยคนไทยต่อไปค่ะ
ก็ขอให้พี่ไทยหายป่วยไวแล้วกันนะคะกำลังใจนี่สำคัญสุดเนาะ
ใช่ค่ะโอ้นะเห็นแบบนี้นะหลายคนก็ส่งกำลังใจไปให้นะคะ
ดารานักแสดงหรือว่าประชาชนทั่วไปนี่แหละเพราะว่าอะไร
อยากจะให้หายป่วยแล้วก็กลับมาช่วยประชาชนอีก